ซึ่งผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ก็ย้ำนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่เหตุการณ์ไฟไหม้ไม่ใช่เหตุการณ์ระเบิด
เป็นเหตุการณ์ที่ระบบป้องกันอัคคีภัยที่เรียกว่าระบบไฮโดรเจนบกพร่องนะคะ
เพราะว่าในอาคารระบบป้องกันอัคคีภัยจะแบ่งเป็นสองลักษณะหลัก
ลักษณะแรกก็คือใช้น้ำเหมือนกับมีการติดตั้งสปริงเกอร์อยู่ในอาคาร
ลักษณะที่สองก็คือระบบไฮโดรเจนที่ทางอาคารสำนักงานไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
เขาก็ใช้ในระบบนี้แล้วก็เกิดปัญหาบกพร่องแล้วก็เกิดเหตุเมื่อวานนี้
เราไปดูกันค่ะว่าระบบไฮโดรเจนนี้นะคะเขามีวิธีการติดตั้งอย่างไร
ป้องกันอัคคีภัยได้ในลักษณะไหนติดตามได้จากคุณพิรวัตรอัธนาคค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายในห้องเก็บเอกสารสำคัญ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
และในวันนี้ครับไทยรัฐทีวีจำลองภาพกราฟิก
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจสถานการณ์และเหตุการณ์ดังกล่าวมากยิ่งขึ้น
ย้อนกลับไปในช่วงค่ำเมื่อวานนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
หรือประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับภายในห้องเก็บเอกสารสำคัญ
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับไม่ได้ทำให้สภาพอาคาร
หรือทรัพย์สินเสียหายแต่อย่างใด เพราะไม่ได้เกิดเพลิงไหม้
ในเบื้องต้นตำรวจนั้นสันนิษฐานครับว่าสาเหตุน่าจะเกิดจาก
หลังจากที่มีผู้รับเหมาเข้ามาปรับปรุงระบบอัคคีภัย
ภายในอาคารสถานที่แห่งนี้ ระหว่างการทำงานอาจจะเกิดประกายไฟ
หรือมีกลุ่มควันจำนวนมากจนไปกระตุ้นให้ระบบดับเพลิงแบบก๊าซ
หรือที่เรียกว่าแอโรซอลนะครับทำงานนั่นเอง
แอโรซอลคืออะไร และมีวิธีการขั้นตอนการทำงานอย่างไร
เรามาดูกันนะครับ สำหรับแอโรซอลนี้นะครับ
จะใช้ดับเพลิงในห้องเก็บเอกสารสำคัญที่ไม่สามารถดับเพลิง
โดยใช้ระบบหัวกระจายน้ำอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่าสปริงเกิลได้ครับ
โดยจะมีการติดตั้งถังแอโรซอลนั้นนะครับไว้บนเพดานแบบนี้ครับ
ซึ่งการทำงานหลังจากที่ระบบตรวจจับควันทำงานนะครับ
ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังแผงควบคุม และมีการส่งสัญญาณครับ
เพื่อไปกระตุ้นให้แอโรซอลนี้ทำงาน
แอโรโซทำงานอย่างไร เรามาดูภาพกันนะครับคุณผู้ชม
แอโรซอลนั้นจะปล่อยสารดับเพลิงครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นละอองเล็กๆ แบบนี้ครับ
ปล่อยออกมา ละอองเล็ก ๆ นี้จะประกอบไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และก็ความชื้น
สารดับเพลิงนี้จะถูกปล่อยและก็กระจายครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่
ในระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ
และหลังจากนั้นก็จะทำปฏิกิริยากับอนุมูลอิสระ เช่นออกซิเจนทำให้ไฟเนี่ยดับลง
หลังจากนั้นครับสารดับเพลิงละอองขนาดเล็กแบบนี้
ก็ยังคงกระจายอยู่ในพื้นที่ต่อไปอีกสักพักหนึ่ง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเผาไหม้ขึ้นมาอีกครั้ง
และนี่เองครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขาดอากาศหายใจ
บวกกับพื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในชั้นใต้ดิน
ทางเข้าออกมีทางเดียว การระบายอากาศทำได้ค่อนข้างลำบาก
ปัจจัยเหล่านี้อาจจะมีผลทำให้พนักงานรักษาความปลอดภัย
รวมทั้งคนงานในพื้นที่นั้นเสียชีวิตจำนวน แปด คนและบาดเจ็บอีก เจ็ด คนครับ
หลังจากนี้ไปก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีอาคารไหนที่ใช้ระบบป้องกันอัคคีภัยในระบบไฮโดรเจนอีกหรือเปล่าค่ะ
เพื่อที่จะได้มีการควบคุมแล้วก็ดูแลไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกด้วยนะคะ